คุณผู้ชมตรวจสอบสภาพรถกันให้ดีก่อนเดินทางไปไหน
ไม่งั้นจะเหมือนรถคันนี้ที่ล้อไปก่อนรถนะฮะ
ล้อนี้มาจากคันไหนคุณผู้ชมดูทันไหม

คือมันเป็นล้อไม่รักดีหนีมาก่อนรถนะคุณสืบสกุล
นี่แหละครับเขาเลยเอาเรื่องนี้มาโพสต์ลงโซเชียล
เอาคลิปมาให้ดูกันบอกว่าระวังด้วยตรวจสอบสภาพรถให้ดีนะฮะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านตะวันดาวเทียม
บันทึกเหตุการณ์ริมถนนสายเชียงใหม่ดอยสะเก็ด
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ไว้ได้นะครับ
รถกระบะมิซูบิชิสีแดงขับมาตามทางในเลนขวา
ปรากฏว่าล้อหน้าซ้ายหลุดออกมาไม่รักดีอย่างที่คุณอริยาบอก
แล้วก็กลิ้งมาแบบนี้นะฮะ
พุ่งเข้าชนกับขอบซีเมนของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก่อนจะกระเด็นลอยขึ้นไปชนกับเสาไฟฟ้าอย่างแรง
แล้วก็หล่นลงมาทับกระถางต้นไม้แตกกระจัดกระจายเลยคุณนะฮะ
ทางด้านของเจ้าของร้านจานดาวเทียมและกู้เป็นกู้ภัยด้วยนะคุณ
เป็นกู้ภัยอินทราเจ็ดศูนย์หนึ่งคือคุณพี่ตะวันบุญยเกียรติ
เล่าให้ฟังบอกว่าก็ไปสอบถามชายคนขับรถกระบะ
ที่ล้อหน้าด้านซ้ายหลุดนะ
คนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาจากเต็นต์แห่งหนึ่ง
เพื่อมาทดลองขับก่อนที่จะขายให้ลูกค้า
โดยนำไปซ่อมที่อู่รถยนต์แห่งหนึ่งคุณ
แต่ปรากฏว่าขณะที่กำลังทดลองขับมาตามถนนเนี่ย
ล้อหน้าซ้ายมันหลุดออกมา
คาดว่าตอนที่เอารถไปส่งซ่อม
ช่างก็ตรวจสอบเรื่องของสภาพ
ล้อเอาถอดออกมาซ่อมถอดออกมาดูอะไรอย่างนี้
และตอนใส่เข้าไปอาจจะลืมขันน็อต

ลืมขันเลยนะ ลืมขันน็อตนี่ไม่ได้นะ

แต่คนขับก็พยายามประคองรถจากเลนขวา
เข้ามาจอดข้างทางได้อย่างปลอดภัย
โชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บกับเหตุการณ์นี้นะฮะ

ฟังเสียงของเจ้าของกล้องวงจรปิดกล้องนี้นะฮะ
รถคันนี้เอามาเทิร์นเต็นท์

แต่ไม่ได้เช็คความเรียบร้อย
เพราะว่าตอนเกิดเหตุไปดูที่ล้อแล้วเนี่ย
หมุดล้อถูกถอนออกหมดเลย
ลักษณะเหมือนไม่ไม่ได้ขันให้แน่น
นะครับ แล้วก็รถคันนี้เขาเตรียมที่จะเอาไปขายต่อ

เอารถไปซ่อมแล้วไม่ขันน็อตล้อให้แบบนี้นะฮะ

จนกระทั่งหลุดมาทั้งล้อเลยนะครับ
พี่คนนี้ก็เลยบอกว่าขอนะเอาคลิปนี้มาลงโซเชียลไว้หน่อย
เอามาแจ้งให้กับนักข่าวไว้หน่อยนะครับ
เพื่อที่จะช่วยกันในการเตือนภัยด้วย

และอีกปัจจัยหนึ่งคือเรื่องของสภาพถนน

งั้นถ้าเกิดว่าปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งบกพร่องไป
โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็มีสูงอะค่ะ ใช่ครับ